ของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลอีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ชาวบ้านบอกว่าพื้นที่นี้ฝนก็ตกแต่ฝนตกไม่เยอะ
แต่ตกก็ไม่เยอะทำไมมีน้ำเต็มถนนไปหมด
นั่นก็เพราะมันมีแอ่งมีหลุมเขาก็เลยบอกว่า
หลุมใหญ่ขนาดนี้อาบน้ำโชว์เลยดีกว่า
เขาทำคลิปอาบน้ำกลางถนนนะคะลักษณะก็คือเป็นการร้องเรียนแหละ
ว่าถนนมันเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดนี้มาทำให้หน่อย
ร้องไปสิบปีแล้วพี่จ๋าเขาบอกแบบนี้นะคะมาทำให้หน่อยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปนะคะมีทั้งเป็นคลิปแล้วก็มีภาพนิ่ง
ผู้หญิงคนหนึ่งนุ่งกระจงอกอาบน้ำจริงนะ
ฟอกสบู่จริงนะคะอยู่ที่ไหนอยู่กลางถนนในหมู่บ้านค่ะ
และถนนที่เห็นเนี่ยเป็นหลุมใหญ่มากจนไม่นึกว่าเป็นถนนนะคะ

หรือว่าอ่างนี่เป็นถนนค่ะและน้ำมันขังอยู่ข้างใน
ลักษณะคือเป็นการระบายถึงความเดือดร้อนจากสภาพถนนที่เป็นหลุม
ระบุข้อความแบบนี้ค่ะถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีงบประมาณ
มันก็จะขลุกขระกันดาลหน่อยแม้คนในชุมชนรองงบคอยคอยคอย
แค่ฝนนิดเดียวมันก็ฟ้องด้วยภาพแล้ว
พิกัดบ้านโคกตาหึงพัฒนาหมู่ที่ สิบห้า
ตำบลอีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรำค่ะ
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดินทางไปโรงเรียนบ้านเข้า
คือเขาบอกว่าตรงนี้มันเรียกว่าคุ้มโคขาม
เราจะไม่ทนและเราจะทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยค่ะ
จะมีเวอร์ชั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมาทำให้
ผู้สื่อข่าวเห็นภาพนี้แล้วก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อย
ซิที่โคกตะหึงพัฒนาเนี่ยตามที่ระบุในคลิป
เป็นแบบนั้นจริงสภาพเป็นไปตามคลิปเลย
ชำรุดมีหลุมขนาดใหญ่และยังมีน้ำขังอยู่เลยนะ

ชาวบ้านพากันเอาต้นไม้มาปลูกประชดกลางถนนให้ดูด้วยเลย
แล้วก็วิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อย

โดยเฉพาะเด็กเดินไปโรงเรียนลำบากมาก
นางสาวเปรมวดีศรีบัวรายอายุสี่สิบสองปี
สาวที่นุ่งกระจมอกที่เป็นคนทำคลิปเนี่ย
บอกว่าถนนเส้นนี้เป็นหลุมเป็นบ่อนานกว่าสิบปี
ไม่มีหน่วยงานใดเหลียวแลแก้ไขซ่อมแซม

บอกว่าชาวบ้านผู้สูงอายุแล้วก็เด็กสัญจรไปมาด้วยความยากลำบากนะคะ
ส่วนที่ถ่ายคลิปอยากสะท้อนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เห็นปัญหาและเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา
แต่ถ้ายังไม่มีงบก็ทำอะไรก็ได้ค่ะ
ให้ชาวบ้านใช้ถนนนี้ได้เอาหินคลุกมาเทมาทำอะไรก่อนก็ได้
อยากจะสัญจรอยากจะได้ใช้ถนนนะคะฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ

กลับมาอยู่บ้านนี้ก็สองปีแล้วก็เห็นทางมันก็เป็นอย่างนี้ตลอด
ใช่คือตอนนี้แบบว่าฝนมันตกน้อยเนอะที่เห็นอย่างนี้
แต่ถ้าฝนตกเยอะนี่ก็คือมันก็จะหนักกว่านี้

ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านพี่น้องเขาใช้ สัญจรลำบาก
ก็ถ้าเป็นเส้นนี้มันก็เป็นเส้นหลักที่จะไปโรงเรียนเขาเอา

ซึ่งเด็กทุกคนไม่ว่าจะเป็นหมู่สามหมู่สิบห้า
ก็ต้องผ่านเส้นนี้หรือว่าคนภายนอกที่เขาจะต้องไปโรงเรียนเขาว่า

ชาวบ้านบอกว่าเคยแจ้งไปยังผู้นำชุมชนและอบต.

ก็เคยทำประชาคมหลายครั้งแล้ว
อบตรับปากจะดำเนินการแก้ไขให้
แต่จนถึงตอนนี้สิบปีผ่านไปเรื่องก็ยังเงียบอยู่นะคะ
อยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลให้หน่อย

ถนนนี่เป็นเรื่องสาธารณะนะ สำหรับคนในหมู่บ้านนะคะ ใช่ค่ะ
ต้องใช้ร่วมกันแต่มันใช้ไม่ได้สภาพเป็นแบบนี้ค่ะ

แต่ว่าความเดือดร้อนมันหนักจริงเพราะว่าถนนลักษณะแบบนี้
มันจะเดือดร้อนที่สุดในช่วงหน้าฝนแบบนี้แหละ
คือมันตกปุ๊บมันกลายเป็นแอ่งน้ำขังทันทีนะคะ